แต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุอย่างที่บอกไปเราต้องย้ำบ่อยแล้วก็เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ

คลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งสามารถถ่ายได้นะครับ
ขณะที่มอเตอร์ไซค์แซงขึ้นเพื่อจะขึ้นสะพานกลับรถ
แต่อยู่ไปสะดุดเบรีเออร์จนกระทั่งคนขี่รถจักรยานยนต์

คุณผู้ชมฮะมาดูภาพเหตุการณ์ระทึกนี้กันนะฮะ

ใช่เนี่ยฮะจังหวะนี้คุณผู้ชมฮะคาดว่ารถจักรยานยนต์
เขามันไปสะดุดกับบารีเออร์ขอบทาง
ทำให้ตัวเขาลอยระริ้วตกลงไปข้างล่างจนเสียชีวิตนะคุณ
คุณแต่ดูทรงแล้วคือสะดุดใช่ไหม
เพราะว่าเขาไม่ได้หักเลี้ยวเลยค่ะ
นั่นสิครับอันนี้ต้องหาสาเหตุกันต่อนะฮะ
แต่ว่าคนที่ตามหลังมามีกล้องหน้ารถ
แล้วเขาเห็นด้วยตามองแทบจะไม่ทัน
เห็นแต่รถจักรยานยนต์ที่ยังอยู่บนสะพานกลับรถ

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
เป็นรถของนายธวัชชัยโชสูงเนินหรือว่าเฮียหวาน
อดีตนักแข่งมอเตอร์คลอสที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมประมาณเที่ยงกว่านะครับ
ก็อย่างที่เห็นชัดเจนเลยว่าชายขี่รถจักรยานยนต์
อยู่เขาเหมือนไปชนขอบทาง

สะพานกลับรถนี้อยู่หน้ามหาวิทยาลัยวงชาวลิตกุล
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตที่ตกลงมาข้างล่างก็คือสิบตรีพร้อมพงศ์
ฉันประทักษินังอายุ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดีนะครับ
ชาวอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าขณะผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุนั้นนะครับ
ไม่มีรถคู่กรณีหรือรถคันไหนเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของเขานะ
แต่เขาขับไปชนราวสะพานเองจนตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตนะครับ
ด้านของนายประดิษฐ์ตะทาเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เปิดเผยตอนที่เข้าไปช่วยเหลือพบว่าสิบตรีพร้อมพงศ์นอนหมดสติไม่มีสัญญาณชีพนะครับ
สุดท้ายผู้ประสบเหตุก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งในจุดสะพานกลับรถหน้ามหาวิทยาลัยวงชาวลิตกุลนั้นนะครับ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ
สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการขับขี่ด้วยความเร็วนะครับ
โดยเฉพาะขึ้นสะพานเกือกม้าแบบนี้
บางคนนะคุณขี่ขึ้นเร็วแล้วก็แทบไม่เบรกตอนโค้งด้วยนะฮะ
ทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ